ทีนี้มาดูเรื่องของทนายแม่บ้างละกันค่ะ แหมเป็นแบบ ยังไง

ทนายกิจสนะไม่ถูกใจคุณแม่แล้วเหรอ?
คุณแม่บอกว่าพอก่อนพอก่อนตอนนี้

เพราะตอนนี้จะให้ทนายเดชาเป็นคนดูแลคดีนี้
เขาบอกว่าทนายกิจสนะอาจจะดื้อแล้วไปออกสื่อ

ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์

ทำไมทนายกฤษณะไปคุณแม่ก็เลยไม่พอใจ

โดยทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นทนายที่ปรึกษาในคดีนี้เนี่ย
ก็พอมีข่าวมาบอกว่าคุณแม่ปลดทนายกฤษณะแล้ว
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะก็
เราก็เลยต้องถามแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น

กลัวไงว่าจะไปมีผลกระทบกับรูปคดีอะไรหรือเปล่า
เนื่องจากทนายกฤษณะออกสื่อมากไป
นั่นสิฮะทีนี้ฮะเราก็ต้องฟังความจากคุณแม่ของคุณแตงโมหน่อยนะฮะ
เพราะคุณแม่เปิดเผยออกมา
มีเสียงให้ฟังกันด้วยว่าคุณแม่พูดว่าอะไร

ฟังชัดๆเลยนะคะ
คุณแม่จะเปลี่ยนให้ทนายเดชา เป็นทนายของคุณแม่

คนเดียว ทนายเดชาคนเดียวนะคะ
ท่านทนายเดชาคนเดียว

จะช่วยทนายเดชาทำงานในออฟฟิศเท่านั้น
ไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆอีกแล้วไม่ออกทีวี
ไม่ให้สัมภาษณ์ใดไม่ต้องไปเดินเอกสารใด
ไปโรงพักไปไหนไม่ต้องแล้วให้อยู่ในออฟฟิศเท่านั้น
ให้ทนายเดชาเป็นผู้สั่งการ

ลงเป็นการปรับการ ทำงาน หรือว่า ปลดว่ะวางสักพักเลยนะคะ
คืออย่างนี้คุณคุณแม่น่ะบอกว่าแม่ไม่เคยพูดคำว่าปลดนะ

เปลี่ยนให้ทนายเดชาเป็นทนายของคุณแม่ดูแลคดีของน้องตังโมคนเดียว
ส่วนทนายกฤษณะพักก่อน

คุณแม่ก็มีการเตือนหลายครั้งแล้วแต่ไม่เชื่อที่มีการไปให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
แสดงความคิดเห็นขัดแย้งกับตำรวจ
ก็เลยขอให้หยุดไปทำงานเบื้องหลังหน่อย
อยู่ที่สำนักงานของทนายเดชาก็พอ
ไม่ต้องออกหน้าแล้ว ใช่ค่ะแล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ย
จะยกเลิกจดหมายที่แต่งตั้งทนายกฤษณะด้วยนะ
ว่าถือว่าขัดคำสั่งคุณแม่ นี่พอเป็นแบบนี้เอาจริงๆนะนักข่าวของเราพยายามโทรหาเลย โทรหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทนายกฤษณะทนายกฤษณะยังไม่รับสาย คุณแต่พอเราอ่านข่าวมาถึงตรงนี้แล้วอะดิฉันนึกข้ามช็อตไปถึงอะไร

ว่าอ้าวถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำคดีนี้แล้ว
แล้วยังไงจะมีเงินมาใช้คืนเจ้าหนี้ต่างไหม
แล้วก่อนหน้านี้ทนายกฤษณะก็ปฏิญาณตนเหมือนกัน
บอกผมจะทำคดีแตงโมให้เต็มที่เลย
ถ้าถูกปลดผมขอตายดีกว่า
ใช่ ยังไงดียังไงต่อ
แต่ยังถือว่าเป็นลูกมือช่วยทนายเดชาอยู่ไหม
ก็คงยังดูอยู่อยู่เบื้องหลัง
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสัมภาษณ์ได้เมื่อไหร่
เดี๋ยวรายงานคุณผู้ชมทราบรอตามข่าวของไทยรัฐทีวีเลยนะ